กรณีที่เสียธุรกิจอะไหล่ยนต์นะคะ ไปตีกอล์ฟกับเพื่อน
กินเบียร์ไปหกขวดแล้วขับรถออกมา
พุ่งชนกับรถของรองผู้กำกับการกองบังคับการปราบปราม
ที่เข้ามากันสามคนพ่อแม่แล้วก็ลูกคนเล็ก
ชนจนทำให้เขาเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุทั้งพ่อและแม่
ส่วนลูกคนเล็กมีอาการสมองบวมบาดเจ็บสาหัส
ล่าสุดลูกสาวคนโตก็เดินทางกลับมาจากสหรัฐอเมริกาแล้ว
แล้วก็พร้อมกับญาติของครอบครัวเนี่ยไปรับศพพ่อกับแม่ค่ะ
นางสาวสุภาพิษงามสุวิชากุลหรือว่าน้องพลอยวัยสิบหกปี
ลูกสาวคนโตพร้อมกับญาติญาตินะคะ
เดินทางมารับศพพ่อก็คือพันธ์ตำรวจโทจตุพร
งามสุวิชากลหรือว่ารองตี
รองผู้กำกับการสอบสวนกองกำกับการสองกองบังคับการปราบปราม
แล้วก็ศพของแม่นางนุชนาธิงามสุวิชากุลอายุ สี่สิบสี่ ปี

ที่นายสมชายเวโรธพิพัฒน์วัยห้าสิบเจ็ดปี
คู่กรณีเนี่ยเมาแล้วก็ขับรถพุ่งชน
จนทำให้เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าเลยนะคะ
น้องร้องไห้ไม่หยุดเลย
นางสาวคณิตถาเลิศวรจักรพงศ์พี่สาวของนางนุชนาธ

เล่าให้ฟังว่าได้เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุด้วย
ก็ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตทั้งสองคน

ก่อนจะทำการรับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดตรีทศเทพนะคะ
หลายคนถามถึงอาการของน้องแพร่ค่ะ
ลูกสาวคนเล็กที่ประสบอุบัติเหตุด้วยแล้วก็ยังอยู่ในห้องไอซียู
เด็กหญิงพิชยาภางามสุวิชากุลหรือว่าน้องแพรวัยสิบสองปี

ตอบสนองได้แล้วด้วยการเขียนเนี่ยค่ะแล้วคุณผู้ชมดูสิ
น้องถามตลอดว่าแม่กับป๊าป๊าไปไหน
ป๊ากับแม่อยู่ไหนคิดถึง
ถามหาพ่อกับแม่ตลอดซึ่งคุณป้าบอกว่า

ไม่มีใครกล้าบอกน้องว่าพ่อกับแม่ไม่อยู่แล้ว
ก็เลยบอกได้แค่ว่าป๊ากับแม่รักษาตัวอยู่
แยกกันรักษาตัวก็เลยยังมาเยี่ยมน้องไม่ได้ค่ะ
คือเพราะตอนแรกเราเป็นห่วงคือน้องน้องนอนนิ่ง
แล้วคือตอบสนองโดยการกระดิกนิ้ว
เราก็เลยไม่แน่ใจว่าในความทรงจำน้อง
หรืออะไรจะกลับมาสามารถเรียนหนังสือได้ไหม

เขาพยายามที่จะสื่อสารกับพี่เขา
ทำให้นิดค่อนข้างมั่นใจว่า
ความจำหรือว่าความรู้สึกของเขา

หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะน้องพลอยเนาะ

น้องเหมือนผ่านผ่านเรื่องที่มันน้องอะไรบ้างเนี่ย
คือยังอารมณ์ยังไม่ค่อยไม่ค่อยคงตัว
ต่อมานายสมชายคนก่อเหตุค่ะ
ก็ได้เดินทางมาที่งานศพด้วยนะคะ
ก็มากราบเท้าขอคำมาแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะ

แล้วก็บอกว่าเตรียมจะบวชหน้าไฟอุทิศส่วนกุศลให้ด้วย
แล้วก็ประกาศบอกว่าจะเลิกดื่มสุราตลอดชีวิต
และจะขอดูแลครอบครัวผู้เสียหายเปรียบเสมือนคนในครอบครัวของตัวเอง

แล้วก็กลุ่มเพื่อนที่เคยสอบผู้ช่วยผู้พิพากษาด้วยกันเป็นสิบสิบคนนะคะ
คือรองตีเนี่ยตอนนี้เขาก็เรียนทางด้านกฎหมายด้วย
ก็กำลังจะมีอนาคตที่ดีทางด้านกฎหมายแหละ

จะช่วยเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายให้กับครอบครัว
เพราะว่าตอนนี้ครอบครัวก็เหลือน้องสองคนเอง
คนหนึ่งสิบหกขวบเอ่อสิบหกปีอีกคนสิบสองปี

เรื่องของคดีความหลายอย่างที่จะต้องจัดการดูแลนะคะ
เพื่อนก็บอกว่าจะเป็นที่ปรึกษาให้ในเรื่องนี้
แล้วก็ยืนยันด้วยเลยนะคะว่าตอนนี้ญาติผู้เสียหาย
ยังไม่ได้เจรจาอะไรกับคู่กรณีเลยนะคะ
ต้องรอให้พิธีชาปนกิจเรียบร้อยก่อน

ส่วนกำหนดการบำเพ็ญกุศลพันธ์ตำรวจโทจตุพรและภรรยา
มีการรดน้ำศพไปช่วงเย็นที่ผ่านมา

และมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
จากนั้นได้ตั้งสวดอภิษฐรรมเป็นเวลาสามวัน
แล้วก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ เมษายนนี้
เวลาบ่ายสองโมงตรงที่วัตรีทศเทพด้วยนะคะ